ไปปั๊มแต่ตีห้าครึ่งเลยรีบ

จะไปเติมน้ำมันนี่น้ำมันใกล้หมดใช่ไหม
จะไปเติมน้ำมันแต่รถมันดัน

นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าแรงจนหยดสุดท้าย

แล้วแล้วพี่คอพับคออ่อนนี่คือพี่เมาหรือเปล่า อ๋อเหรอ

คือแบบเอ๊ะยังไงนะยังไงนะ
คุณผู้ชมพนักงานปั๊มทั้งสามคนคือวิ่งแตกกระเจิงกันเลยค่ะ
ตีห้าสามสิบหกนาทีตอนแรกเข้ามาก็ดูปกตินะ
แต่ตอนเลี้ยวทำไมไปฉลับตู้
เพราะอะไรเนี่ยค่ะมีคนเอาคลิปนี้มาลงไว้นะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ปั๊มในบ้านไร่ชาวเหนือ
ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรีค่ะ
ดีที่ไม่โดนราชบุรีไม่ได้มีดีแค่โอ่ง
คุณคุณผู้ชมที่ขี่มอเตอร์ไซค์

มันน่าจะเกิดอะไรแต่เหมือนเขาพยายามจับที่

มันค้างเหรอหรือว่ายังไงฮะ ใช่พี่เบิร์ต
จริงเหรอ จริงเขาไม่ได้เมานะ
แต่คันเร่งมันค้าง ก็เลย
เอาคลิปนี้มาลงไว้ให้ระมัดระวังขณะขับขี่รถ
ช่วงชะลอจอดรถก็ต้องระวังด้วย
คันเร่งค้างพุ่งปื๊ดมาเลย